แล้วคนก็หนีใช่ไหมฮะ
เพื่อเป็นกีฬาแบบว่าท้าทายเสี่ยงตายมาก
แต่คราวนี้ที่สเปนมีการวิ่งหนีอีกสิ่งหนึ่ง

อะไรอะ

หนีอะไรกันอันนี้หนีเบาหน่อย

เป็นโฟมใช่ไหมเมื่อกี้เห็นจังหวะ ใช่ฮะ

มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามเมตรนะครับ
แต่มีน้ำหนักถึงร้อยกิโลกรัมคุณ

มันเป็นช่วงจังหวะเด้งพอดีนะฮะ
เป็นงานเทศกาลแข่งขันวิ่งบอลยักษ์

ติกาคือผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งไปตามเส้น
ส้นทางที่ถูกจัดวางไว้เป็นเนินแบบนี้ไหลลงมาแบบนี้ เพื่อหนีจากบอลยักษ์ที่กลิ้งลงมาจากเนินเขา จากคลิปวิดีโอจะเห็นว่ามีผู้
ผู้เข้าแข่งขันหลายคนถึงกับล้มลุกคลุกคลานบางคนก็ถูกลูกบอลชนจนล้มลงแต่คุณเป็นห่วงเขาใช่ไหม เออถูกทับแบบนี้เนี่ย คนนี้คนนี้ อืม ก็ต้องร้อย
สรุปไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ

พีต้าได้รณรงค์ให้มีการจัดขึ้น
แทนการแข่งขันวิ่งวัวกระทิง
ซึ่งทางพีต้ามองว่าเป็นการทรมานสัตว์

ขนาดย่อมลงมาหน่อยนะฮะหลายลูก

ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคุณ

ยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่เมืองมาแตลปิโน
ซึ่งเป็นสถานที่จัดเทศกาลอีกด้วยเนี่ย

มีโปเกบอลด้วย โปเกบอลด้วย

อยู่บ้านดีไม่ชอบ